เราจะได้เห็นคลิปภาพในหลายมุม

หนึ่งในนั้นเนี่ยมีคลิปที่พนักงานร้านคาแคร์เนี่ยไลฟ์
ความยาวจริงมันประมาณสักสี่นาที
แล้วก็ช่วงท้ายของการไลฟ์จะได้ยินประโยคที่ว่า

พี่ใหญ่ในที่นี้คือหนึ่งใน ยี่สิบเก้า ศพผู้เสียชีวิตนะคะ
และบ้านของพี่ใหญ่อยู่ที่จังหวัดบุรีรำ

นี่ค่ะคือคนถ่ายเขาถ่ายลงไปข้างล่าง

ฟังดูลอง ยิงขึ้นมาเนี่ยค่ะ

แค่นี้ เฮ้ยแม่งยิงกันตรงนี้

ซึ่งทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตที่ชื่อพี่ใหญ่เนี่ยคือนายวัญชัยเวชวันอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ
บ้านเกิดอยู่ที่บุรีรำ
แล้วครอบครัวเขาก็ยังช็อกยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่คือภรรยาค่ะนางบังออนพิมพ์อุบลอายุสี่สิบปีนะคะ
ซึ่งก็บอกว่ารู้สึกช็อกทำอะไรไม่ถูกค่ะ
ได้แต่กอดลูกชายแล้วก็ร้องไห้
เนื่องจากสามีเป็นเสาหลักของครอบครัว
ทำงานแค่คนเดียวหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว
ตัวภรรยาเองก็ต้องดูแลพ่อที่อายุมากแล้ว
อยู่ที่บ้านที่อำเภอลำปลายมาสที่บุรีรำนะคะ
และสามีจะกลับมาบ้านทุกอาทิตย์เลย
หลังเลิกงานก็จะโทรศัพท์มาหาภรรยา

ในวันเกิดเหตุช่วงประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ
ยังโทรศัพท์ไปหาสามีอยู่เลยภรรยาเล่าให้ฟังนะคะ
แต่ว่าโทรไปสามีไม่รับสาย
ตอนนั้นภรรยาก็รู้สึกใจคอไม่ดีแล้ว

แล้วก็ได้แต่ภาวนาขอให้สามีปลอดภัย
จนมีสายโทรศัพท์โทรเข้ามา
ภรรยารับสายปลายสายเป็นพนักงานที่ร้านคาแคร์
โทรมาบอกว่าสามีถูกยิงเสียชีวิตแล้วนะคะ
แล้วภรรยาก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้สักเดือนนึง

ผู้เท่าผู้แก่เขาก็จะบอกว่าการฝันว่าฟันหักมันเป็นลางไม่ดี
แล้วก็เชื่อว่าจะมีคนในครอบครัวจะมีอันเป็นไป
ภรรยาก็เลยเตือนสามีเตือนลูกค่ะ

ตอนนั้นก็คือกลัวเรื่องของอุบัติเหตุนะนะ

จะเกิดขึ้นจนทำให้สูญเสียแบบนี้นะคะ
ตัวเธอเองบอกแบบนี้ครับส่วนตัวไม่ได้โทษใครนะ
คิดว่าเป็นกรรมของเราที่ทำให้โดนแบบนี้
ฟังเสียงของภรรยาผู้เสียชีวิตหน่อยครับ
ก็พยายามติดต่อแฟนติดต่อลูกก็บอกลูกทางนี้ว่าขี่รถจะแฮงจะหยังเลยจ้ะก็สามมื้อสี่มื้ออาทิตย์หยังก็พอเป็นหยังตะกองก็เลยสบายใจนะจ๊ะก็บ่ฮู้
มันสิมาเกิดจังซี่นะจ๊ะก็บ่ได้โทษอีหยังดอกจ้ะ เราอยากให้เขามาเยียวยาดูแลครอบครัวจั่งใด ก็อยากให้มันอยู่ยาเรื่องจัดกอกจัดงานจังซี่แหละจ้ะเฮาก็บ่มีเนาะจ้ะ ก็ คนก็เฮ็ด งาน การ ศึกษาของลูกนำ จ้ะ ลูกก็อยู่มห้าคนหนึ่งก็กำลังต่อตีโอ้กำลังต่อปริญญาอยู่จ้ะ อยากมา เยียวยาเรื่องการศึกษาของ หลานพร้อมของ หลานน่ะ เนี่ยค่ะคือลูกก็ยังอยู่ในวัยที่กำลังเรียนครับ
แล้วสามีเป็นผู้จัดการคาแคร์

ส่วนทางด้านอาของผู้ตายก็คือนางสุรัตน์เวชวัน
บอกกับทีมข่าวว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ครั้งนี้
จากหลานเป็นคนบริสุทธิ์แต่ว่าต้องกลับมาเสียชีวิต
อยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาครอบครัวด้วยนะคะ
ญาติญาติบางส่วนก็ได้เดินทางไปรับศพของนายวัญชัย
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
แล้วก็คาดว่าจะมีการนำกลับมาประกอบพิธีทางศาสนา

ญาติญาติบอกว่าการกระทำของคนคนเดียว
ทำให้หลายครอบครัวต้องสูญเสียคนรักนะครับ